ติดตามกันต่อนะครับในข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ
ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ก็ไปซื้อรถของเล่นมาให้ลูกเป็นรถไฟฟ้าคันใหญ่
ต้องมีการเสียบไฟเพื่อชาร์จแบตให้กับลูกได้เล่นนะฮะ
จู่คุณผู้ชมมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมา
แต่ว่าโชคดีนะตอนนั้นเด็กไม่ได้เล่นอยู่
เพราะว่าเสียบไฟชาร์จเอาไว้ไหม้หมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เลยมาเตือนกันแล้วกันว่าถ้าเกิดจะซื้อให้กับลูกต้องระวังด้วยนะ
ไปดูสภาพเลยเป็นสภาพรถของเล่นนะฮะเป็นรถไฟฟ้าสำหรับเด็ก
ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการเสียบชาร์จไฟเอาไว้นะฮะ
เล่นไปชาร์จไปอะไรแบบนี้เพื่อให้มันสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ เนี่ยฮะ นี่คือไม่ไม่
ไม่เหลือว่าเป็นรถของเล่นเลยนะคะคุณทัศนัย
มันไม่เหลือสภาพแล้วอะอาจจะเห็นเนี่ยกันชนหน้านิดนึงเหลือง
เหลือแต่ซากเลยแล้วก็มีร่องรอยของเขม่าวไฟ
ที่ไหม้รถนะฮะอยู่ที่หน้าบ้านเกือบจะลุกลามไปเข้ามาในบ้านนะครับ
หลังจากเจ้าของบ้านก็เสียบปลั๊กรถของเล่นอันนี้เอาไว้ที่หน้าบ้าน
แล้วเกิดการระเบิดลุกไหม้ขึ้นมาโชคดีนะ
เพื่อนบ้านเห็นก็ช่วยกันไปดับได้ทันก่อนที่จะลามเข้าไปในบ้านนะครับ
ขณะที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านนะครับแต่ว่า ก็ไปเสียบปลั๊กชาร์จรถไฟฟ้าให้กับลูกเอาไว้ตลอดทั้งวันเลย
ตกช่วงเย็นมาเอ๊ะทำไมเพื่อนบ้านได้ยินเสียงระเบิดก็เลยเดินไปดูโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้ครับ
ลามเข้าอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านหลังอื่นมาช่วยกันดับไฟ
ก็สุดท้ายก็ดับได้นะฮะก็ไหม้แค่บริเวณหน้าบ้านเท่านั้นไม่ได้ลามเข้าไปในบ้าน
นะก็ฝากเตือนนะจะออกไปไหนอย่าไปชาร์จเอาไว้แบบนี้นะครับ